พี่น้องคนไทยที่รักทุกท่านนะครับ
ผมอยากจะบอกนิดหนึ่งนะฮะ

ตอนนี้พวกเราย่ำแย่กันไปหมดนะฮะ

นะครับ ผมดีใจนะ

นะครับทุกวันนี้ประเทศไทยเราดีแล้ว

ต้องบอกเลยสุดยอดทุกฝ่าย

เอาข้าวเอาปลาเอาน้ำเอาท่า

แล้วไปออกสื่อเยอะแยะไปหมด

คนไทย ชาวพุทธที่มีน้ำใจ มีความเมตตา นะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
อย่ารอรัฐบาลอย่าไปรอนู่นรอนี่ เราช่วยกันเองได้
แค่ประชาชนในประเทศเราช่วยประชาชนคนยากคนจนด้วยกันเอง
ผมว่า นั่นแหละ คือสิ่งที่ เป็นความสำเร็จและชัดเจนที่สุด
ไม่ต้องรอรัฐบาล เราช่วยกันนะครับ ผมต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
นะครับที่ช่วยกัน เราจะเห็นเยอะแยะไปหมดนะครับ
ที่คนไทยมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลแก่คนยากคนจน
เป็นมานมนานนี่คือความยิ่งใหญ่ของประเทศไทยของเรา
ความอยู่รอดของประเทศไทยของเราคือประชาชน ประชาชนคือความอยู่รอดของประเทศ
รัฐบาลจ้างมันเถอะเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
นะครับไม่ต้องไปรออะไรมากเราช่วยกันเอง
บ้านเมืองไทยของเราที่สามารถ ควบคุมโรคได้
โลกได้อย่างดีเยี่ยม มาจากความสำนึกรับผิดชอบของประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศ
นี่คือสุดยอด ผมว่า นี่คือสุดยอดแล้ว
เรารักประเทศของเรา เราไปดูประเทศอื่นเขาตายโอ้โหเกลื่อนกลาดไปหมด
ประเทศไทยของเราดีมาก ไม่มีจะกินเพื่อนบ้านให้
ไม่มีจะกินแบ่งปันให้ คนประชาชนของเราแบ่งปันกันเอง
ดีกว่ารอภาครัฐ เชื่อผมนะครับ เชื่อผมนะครับ
ผมก็เชื่อท่าน เชื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
ว่าเป็นคนมีน้ำใจ เป็นคนใจดีมีเมตตา
ขอบคุณหมอครับพยาบาลเจ้าหน้าที่ ภาครัฐทุกส่วน
นะครับโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลที่ช่วยเหลือ นะครับ
ดูแลคนเจ็บคนป่วยนะครับขอบคุณพี่น้องคนไทยทุกคน
ที่ได้เกื้อหนุนต่อคนยากคนจน ขอบคุณทุกคนนะครับ
ที่ช่วยชาติบ้านเมือง ขอบคุณครับ